คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปที่นี่ฮะ

บ้านพี่อยู่ที่กาลสิน
อะไรไม่ใช่สาวนาเกลือ

หนุ่มคนนี้ฮะเป็นนุ่มนาข้าว
แต่เรื่องของเรื่องเขาสร้างรายได้จากการจับกุ้งใหญ่มา
สร้างรายได้มาขายโอ้โหได้เงินเพียบเลย
เอาไปเนี่ยฮะ ไปเจอกับคุณวุฒิชัยวังคหาดนะครับ
เป็นประมงจังหวัดกาลสินฮะท่านเนี่ยนะฮะนำคณะออกเดินทางไปเยี่ยมเยือน
เกษตรกรริมเขื่อนลำเป่าบ้านดงน้อยตำบลภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์นั่นเอง
ลงพื้นที่ไปจุดนี้เพื่อไปอะไรไปดูจุดรับซื้อกุ้งใหญ่เขื่อนลำปาวน้องใบตอง จ้า
ของใครของคุณวิไลพรอิ่มเสถียรเป็นแม่ค้ารับซื้อกุ้งและปลาในพื้นที่นั่นแหละ
อะอยากจะให้ดูขนาดอยากจะให้ดูไซส์คุณวิไลพรเล่าว่าช่วงนี้เกษตรกรที่อยู่ติดกับเขื่อนลำปาวเนี่ย
จะออกหา กุ้งครับ พักเลยเรื่อง การทำนาทำการเกษตรแล้วไป หา กุ้ง กุ้งที่ได้เนี่ย ได้ มาเ ยอะ สอง สี่ตัวโลถึงประมาณสามตัวโลค่ะใคร สนใจก็ติดต่อนะคะที่สหัส ขันธ์ค่ะ
ขนาดไหน โอ้โหวันหนึ่งนะสิบห้าถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อวันเยอะนะแล้วดูกุ้งเขา ยังไง
ตัวบัลเล่เลยบ้านผมเรียกตัวบัลเล่ บัลเล่ พิษณุโลก บัลเล่อีกแล้ว บ้านคุณอยู่ไหนเอาจริง
อย่าไปพูดอย่างนั้นสงสารคนพิศนุโลกคนอื่น เอางี้กุ้งตัวใหญ่ขนาด สี่ถึงหก ตัวต่อหนึ่งกิโลกรัม
ใหญ่มาก สี่ตัวโลอะ ตัวใหญ่กว่าฝ่ามืออะ ใหญ่ไหมเล่า ใช่ไหม ครับเขาบอกว่าปีนี้เนี่ย
จะรับซื้อแล้วก็ให้ราคาที่สูงนะเพราะว่ากุ้งมันหายากแถมยังต้องจ้างชาวบ้านให้มาช่วยหา
เอาตัวขนาดนี้นะคุณผู้ชมไปทำเป็นกุ้งเผาเอาถ้าของผมนะตัวเดียวอยู่อิ่มเลยนะ ใช่
เนี่ยเอาดูหัวมันดิ เบลอเลย ใช่ใช่ใช่เอาคุณวุฒิชัยยังกล่าวอีกว่า หัวหูหัวหูมัน มันต้องเยอะแน่เลย
สำหรับกุ้งใหญ่เขื่อนลำเปล่านะครับเกษตรกรสามารถจับได้เนี่ย
มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะถามว่ามันใหญ่สักเท่าไหร่
สามตัวเกินโลแล้วอะ แบบนั้นอะ เออใช่ไหมล่ะ
ตัวหนึ่งก็เกือบครึ่งโลแล้วอะ โอ้ใหญ่จริงอะ
จริงก็ราคาประมาณนี้แหละ จริงครับ

ว่ามันสร้างรายได้ดีขนาดไหนครับ
คาดว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีการเฉลิมฉลอง
ต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเป็นหน่วยงานทางภาครัฐเนี่ย
อันนี้เขาไม่จัดอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นทางภาคเอกชน
แล้วเขาทำตามมาตรการแล้วได้รับการรับรองเนี่ยเขาอาจจะจัดงานได้
นะฮะถึงแม้ว่าจะเจอกับพิษโควิด สิบเก้า แต่ยอดขายกุ้งใหญ่ในเขื่อนลำปาวยังขายได้และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีเพราะกุ้งที่นี่เป็นกุ้งที่ได้
จากธรรมชาติอย่างแท้จริง โอ้โห เอาแล้วดูไซส์ดูขนาด
ดูสิบอกแล้วตัวใหญ่กว่าฝ่ามือ
มีโอกาสถ้าจะลองสั่งมากินช่วงปีใหม่เนอ
อาจจะทำกินกันเฉพาะภายในบ้านก็ดีเหมือนกันนะ

จริงแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ต้องตำนะมันจะอร่อย

เอาจริงเห็นกุ้งแล้วแบบ
ให้พูดเรื่องกุ้งคุณไปน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว

ใช่เนี่ยเถียงไม่ออกเลย